ยี่สิบนาทีนะครับสำหรับท่านที่อยากจะได้เสื้อข่าวเย็นไทยรัฐรุ่นหนึ่งไปนะครับ
สีเขียวสดใสส่งข้อความมานะครับผ่าน ไลน์แอดไทยรัฐนะครับ
แล้วก็ส่งข้อความให้กำลังใจคนที่จะฝ่าฟันวิกฤตโควิด สิบเก้า ไปด้วยกันนะฮะ
แล้วก็ที่สำคัญสองอย่างอย่าลืมทีเดียวเชียวชื่อและเบอร์โทรศัพท์
เดี๋ยวเราจะเลือกและติดต่อกลับไปนะครับ
ใช่ค่ะสามตัวด้วยกันนะคะที่จะมอบ ให้คุณผู้ชมไปดูเรื่องนี้กันหน่อยค่ะ ฮะ
ก็มีเหตุการณ์ที่ทางตำรวจภูทรภาคสามค่ะ
ไปรวบตัวผู้ชายสองคนนะคะที่รับจ้างโอนเงินนะคะ
รับรับแล้วก็โอนเงินนะคะแก๊งแฮ็ก เฟสแฮ็กไลน์หลอกยืมเงิน
แล้วก็ปรากฏว่าพอไปตรวจสอบดูพบว่ามีเงินหมุนเวียนกว่า สาม ล้านบาททีเดียวค่ะ
ทางผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคสามได้แถลงนะคะ
ผลการจับกลุ่มนายพินโยคงกองและนายวัชรพลสิริบุตรค่ะ
เป็นผู้ต้องหาตามหมายจับของศาลจังหวัดนครราชศรีมา
ตรวจสอบยอดเงินหมุนเวียนในบัญชีธนาคารสามเดือนจำนวนสามล้านบาทนะคะ
ตำรวจก็แจ้งสี่ข้อหานะคะร่วมกันช่อกงโดยแสดงตนเป็นผู้อื่น
ร่วมกันเข้าถึงโดยมิชอบซึ่งข้อมูลคอมพิวเตอร์ร่วมกันกระทำต่อบุคคลใดบุคคลหนึ่ง
โดยทุจริตหรือโดยหลอกลวงนำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ที่บิดเบือนนะคะ
ข้อหานี้เลยนะคะการจับกลุ่มครั้งนี้เนี่ยมาจากผู้เสียหาย
ซึ่ง ถูกคนกลุ่มนี้ใช้ไลน์เก่าของญาติที่ทำมือถือหายไปเมื่อห้าปีก่อน
ทักมาหาเขาค่ะแล้วก็มาขอยืมเงินเขาก็คิดว่าเป็นญาติ
ก็เลยโอนให้ไป สี่หมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย บาท แล้วก็มีผู้เสียหายอีกคนนึง
ถูกลายเดียวกันเลยค่ะทักมาหลอกยืมเงินก็โอนไปให้อีกหนึ่งหมื่นห้าร้อยบาท
ทั้งคู่ได้เข้าแจ้งความไว้ในพื้นที่เกิดเหตุแล้วนะคะ
เบื้องต้นผู้ต้องหาก็รับสารภาพว่ามีหน้าที่รับจ้างโอนเงินเข้าบัญชีของคนร้ายต่ออีกทีนึง
ต้องขยายผลเลยนะคะเขาบอกว่ามีแก๊งมิจฉาชีพติดต่อมาให้เปิดบัญชีนะคะ
เพื่อรับเงินแล้วก็โอนต่อก็จะได้ค่าตอบแทนร้อยละสิบ
ตำรวจซักรับสารภาพเลยนะคะว่าทำมาแล้วหลายครั้ง
เพราะฉะนั้นตำรวจฝากถึงผู้เสียหายนะคะใครที่เคยถูกหลอกให้โอนเงินเข้าบัญชีธนาคารกรุงเทพ
เลขบัญชีที่ขึ้นอยู่หน้าจอนะคะคุณผู้ชม เนี่ยขึ้นอยู่หน้าจอสองบัญชีด้วยกันนะคะ
มีบัญชีธนาคารกรุงไทยนะคะชื่อของนางสาวนัชรินพิบูลนะคะ
ธนาคารกรุงเทพด้วยนะคะสามารถติดต่อได้นะคะ
ที่กองบังคับการสืบสวนสอบสวนตำรวจภูธรภาคสาม เบอร์โทรศัพท์นะคะ ศูนย์
ไปแจ้งความดำเนินคดีเพิ่มได้เลยนะคะ
เพราะว่าคนร้ายรับสารภาพบอกทำมาหลายรายแล้วก็ขอให้ระมัดระวังด้วยค่ะ
หลงเชื่อนะคะญาติบุคคลใกล้ชิดทักแชททักไลน์มา
ต้องสอบถามข้อมูลให้แน่ชัดก่อนที่จะโอนเงินไปค่ะ
นี่ค่ะคือรูปแบบการทำงานของคนร้ายค่ะ